การปฏิรูปวงการตำรวจถือว่าเป็นสิ่งที่เคยมีความพยายามมาแล้วก่อนหน้านี้
เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องการปฏิรูปวงการตำรวจ
ซึ่งมีการบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูลร่างแรกก็เป็นการกำหนดไว้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวาระสำหรับการปฏิรูป
ติดตามการวิเคราะห์ได้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ครับขอบคุณครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ

ใช่แล้วครับ เรื่องของตำรวจนั้นเป็นหัวข้อหนึ่งที่สปช ในอดีต แล้วสปทในปัจจุบัน
เห็นว่าเป็นอาชีพสำคัญที่จะต้องปฏิรูปกันก่อน
เพราะว่าอาชีพตำรวจนั้นเกี่ยวข้องกับอาชีพของประชาชนทั่วไปเยอะมากเลยครับ
ถ้าเราปฏิรูปให้วงการตำรวจดีขึ้นมาได้สังคมก็เป็นสุขเยอะ
ปัญหาอาชญากรรมต่างๆปัญหาการทำผิดกฎหมายต่างๆจะลดน้อยถอยลง
ภาพพจน์ของวงการตำรวจระยะหลัง ไม่ได้ซ้ำเติมกันนะครับ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าภาพพจน์ของวงการตำรวจระยะหลังนั้นเนี่ยค่อนข้างจะย่ำแย่มาก
ทั้งเรื่องกระบวนการอำนวยความยุติธรรมเบื้องต้น
ทั้งเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างนานาสารพัดสารพันล่ะครับ
มีคนในสปช และคนในสปทบอกว่า
ถ้าปฏิรูปตำรวจไม่ได้ ก็อย่าคิดหมายที่จะปฏิรูปเรื่องอื่น
ทำไมจึงคิดว่าการปฏิรูปตำรวจยาก
เป็นเพราะว่ามีแรงต้านเยอะครับ
มีแรงต้านลับมีแรงต้านอย่างเปิดเผยเยอะพอสมควร
ถ้าย้อนกลับไปดู ตอนที่เขาหยิบปัญหาตำรวจขึ้นมาว่า
ควรจะปรับปรุงปฏิรูปตำรวจยังไง
ถึงจะตอบโจทย์ของสังคมได้โอ้หยิบปัญหาขึ้นมาเยอะเลยครับ
แต่ละคนก็หยิบเรื่องนั้นขึ้นมาแต่ละคนก็หยิบเรื่องนั้นขึ้นมา
มีข้อเสนอเยอะเลยในการปฏิรูปตำรวจ
แต่ละข้อแต่ละเรื่องตั้งแต่เรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่
เช่นบางคนบอกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรมตำรวจไม่ต้องมีซะก็ได้ แต่ว่าให้กระจายงานลงไปสู่ภูมิภาค
ลงไปสู่ท้องถิ่น บางคนเสนอบอกเอาอย่างบางประเทศสิ
มีตำรวจท้องถิ่นมีตำรวจจังหวัด
บางคนบอกว่าตำรวจควรจะมีอำนาจ
ส่วนกลางเนี่ย ควรจะให้มีอำนาจลดลง
แล้วกระจายอำนาจไปสู่ส่วนต่างในต่างจังหวัด
ทางตำรวจเองก็มีแผนแล้วก็ประชุมกันว่า
จะเสนอรูปแบบการปฏิรูปตำรวจยังไง
เพราะว่า บางแผนเนี่ยจะให้ตั้งเป็นกระทรวงตำรวจ
มีอธิบดีกรมนครบานมีอธิบดีกรมภูทร
อะไรเหล่านี้เป็นต้นไปกันใหญ่เลย
แต่ว่าเรื่องสำคัญสองเรื่อง

ที่คิดว่าจะต้องทำให้ได้
หนึ่งที่มาของพบตร.
มีคนบอกว่าถ้าพบตรแต่งตั้งโดยรัฐบาล
หรือแต่งตั้งโดยนักนายกรัฐมนตรี
พูดง่ายก็คือแต่งตั้งโดยการเมือง

ที่จะอำนวยความยุติธรรมอย่างตรงไปตรงมาได้

ฉะนั้นเนี่ยทำยังไงอย่าให้รัฐบาลหรือนายก
มายุ่งกับตำแหน่งผบตรเป็นดีที่สุด
บางคนเสนอว่าเอาอย่างนี้สิ
รองผบตรสี่ห้าคนที่อยู่ในข่าย
ที่จะได้เป็นพบตรเสนอชื่อกันขึ้นมา
แล้วให้ตำรวจทั่วประเทศเป็นคนเลือก
สูตรไหนก็ตามแต่เอาเป็นว่า
คนที่จะมาเป็นผอบตรได้เนี่ย
ต้องมาโดยสุจริตและไม่เสียเงินเข้ามาเป็น
เพราะถ้าเสียเงินเข้ามาเป็น

วิธีการถอนทุนก็คือว่า

ถ้าได้มาโดยการซื้อขายตำแหน่ง
ก็ไปถอนเอากับผู้การ

ฉะนั้นถ้าปล่อยให้มีการซื้อขายตำแหน่ง
เหมือนที่ผ่านมา มันจะหาความยุติธรรม

เพราะจะต้องไปถอนทุน
ตำรวจจะไปถอนทุนกับใครล่ะครับ
อาชีพที่เขาทำมาหากินสุจริต

สุดท้ายขึ้นมาก็ไปถอนทุน
เอากับอาชีพที่สีเทามินเมกฎหมาย
ก็รู้กันอยู่ว่ามีอะไรบ้าง
ก็ไปได้ผลประโยชน์ตรงนั้นมา
พอไปได้ผลประโยชน์ไปคลุกกับเขา

การดำเนินการกับสิ่งผิดกฎหมาย

เพราะว่ามันมีผลประโยชน์ค้ำคอกันอยู่
สังคมก็ย่ำแย่สิครับ

เปิดให้แหล่งผิดกฎหมายต่าง

ถ้าได้พบตรมาโดย

ก็ถ้าไม่ซื้อขายตำแหน่ง

ไม่ต้องพวักพวงที่จะหาเงิน
เก็บไว้เพื่อซื้อขายตำแหน่ง

ของการอำนวยความยุติธรรมนะครับ

สอบสวนแล้วทำสำนวน

ถ้ากระบวนการอำนวยความยุติธรรม

มีคนเยอะเลยครับที่ตกเป็นผู้ต้องหา
อกไหม้ไส้ขมครอบครัวเดือดร้อน

ว่าไม่ใช่เป็นคนกระทำความผิด

ว่าคนที่ติดคุกติดตารางอยู่ตอนนี้

สำนวนของตำรวจมีปัญหา

ตำรวจต้องการให้คดีไหน

คดีไหนถ่วงไว้ช้านาน

แล้วจะมีความเป็นธรรมได้ยังไงล่ะครับ

ไม่เจอใครใครไม่รู้หรอกครับว่า
เวลาที่เขาถูกกลั่นแกล้งรังแก่

ฉะนั้นกระบวนการสอบสวน
ก็ต้องมีคนเสนอให้เปลี่ยน

แยกงานสอบสวนออกมาจากงานตำรวจ

เค้นเอาผู้ต้องหาเอง

ถ้าแยกอำนาจการสอบสวนออกไป

แต่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายสอบสวน
จะมีการถ่วงดุลระหว่างคนจับ

คนจับกับคนที่สอบสวน

สังคมก็จะได้รับความยุติธรรม

นี่ก็เป็นข้อเสนอหัวข้อใหญ่

ว่าแผนงานปฏิรูป

จะปรับปรุงอะไรได้บ้าง
จะแก้ไขอะไรได้บ้าง

มีคนบอกว่าถ้าปฏิรูปตำรวจไม่ได้เลย
ก็อย่าหวังจะปฏิรูปอย่างอื่น

การปฏิรูปตำรวจยังไง
ที่จะให้สังคมได้เห็นว่า

คุณกอล์ฟคุณดาวครับ ขอบคุณคุณสุภาพ